ถ้าหากพูดถึงของฝากจากชัยภูมินะต้องนึกถึงเพชรไทยวงคำเหลา
ไปนึกถึงเพชรไทยวงคอมเหล่า รู้แล้วนึกถึงนี่ไง พี่เท่ง
เออพี่เท่งนะ บ้าเหรอนึกถึงพี่โหน่ง ไม่ใช่
ถึงพี่มัมสิ พี่มัม มัมอะมัมเนี่ย
เป็นของดีของฝากของจังหวัดชายภูมิ พี่หม่ำเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
ไม่ใช่ พี่พี่หม่ำเขาชื่อเพชรไทยวงคำเหลา
แต่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับหม่ำที่เราจะพาคุณผู้ชมไปซื้อ
อันนี้แซวกันเล่นแซวกันเล่นเพราะพี่หม่ำแกอยู่โรงพยาบาล
ก็รักษาตัวอยู่ก็เป็นห่วงเขาด้วย เดี๋ยวออกมาจะมาตีคุณละ
พี่แกด้วย นับถือด้วย นับถือนับถือ อยากจะทาอยากจะตลกไปดูพี่หม่ำ
แต่ถ้าอยากจะอร่อยมากินหม่ำกันดีกว่านะคุณผู้ชมที่ชัยภูมิ
ชัยภูมิเนี่ยเขาบอกเขาขายหม่ำกันหลายร้านเลยนะ
โดยเฉพาะบริเวณห้าแยกโนนไฮทางออกเมืองชายภูมินี่แหละค่ะ
มีทั้งหม่ำมีทั้งไส้กรอกเลยคุณผู้ชม ร้านเนี่ยเปิดขายกันกว่าสิบร้าน ครับ
เรียงรายกันเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะช่วงสงครานที่ผ่านมา
ประชาชนที่จะเข้ากรุงเทพมหานครต้องแวะซื้อเป็นของฝากหรือซื้อกลับไปทานเอง
เพราะมันก็เก็บรักษาไว้ได้นานถูกไหมก็เป็นการถนอมอาหารอีกแบบหนึ่งเช่นกัน
พูดถึงราคาบ้างค่ะหม่ำหมูเนี่ยอยู่ที่กิโลกรัมละสามร้อยห้าสิบบาท
หม่ำเนื้อกิโลกรัมละสี่ร้อยสี่สิบบาทค่ะส่วนไส้กรอกหมูกิโลกรัมละสองร้อยสี่สิบบาท
ไส้กรอกเนื้อกิโลกรัมละสามร้อยสามสิบบาท ก็เป็นไปตามราคาสินค้าเหมือนกัน
คือเขาจะมีไส้กรอกอีสานขายด้วยหม่ำขายด้วยถูกไหมที่ร้านนี้ ต้องนะ
ต่างกันตรงที่ว่าหม่ำเนี่ยจะใช้เลือดเนาะมาเลยสีจะเป็นเข้มๆนิดนึง
ก็เป็นอาหารอีสานนะส่วนแม่ค้าเจ้าของร้านหม่ำนัดพบ
ก็คือคุณกนกพานส่งเสริมให้สัมภาษณ์นักข่าวนะ
บอกว่าช่วงสงกรานปีนี้ขายดีมาก แต่ละวันนะยอดขายเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่า หกหมื่นถึงแปดหมื่น บาทขึ้นไป
แล้วซื้อไปฝากลูกฝากหลานญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ได้
ทำเล่นผลิตภัณฑ์เขาดูน่าซื้อนะ
แล้วก็ของพวกนี้ทำแล้วก็ขายไปแล้วก็ทำมาใหม่เติมอยู่เรื่อย ครับ
แล้วแต่ชอบเอาไปปรุงอาหารยังไงไปย่าง
ถ้าย่างนี่จะอร่อยหอมมากแต่บางคนเอาไปทอดก็ไม่ไม่ว่าอะไรกันนะ
แล้วแต่ จะทาน ได้หมดเลยนะคะก็เลยทำให้ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ก็ได้เหมือนกัน
ร้านค้าแต่ละร้านในชายภูมิขายดิบขายดี
ยอดขายเนี่ยเป็นหลักแสนเลยนะคะคุณ
แล้วถ้านับรวมแล้วนะขายได้กันเป็นล้านต่อวันน่ะ ครับ

ของฝากของดีชุมชนแบบนี้เนี่ยสร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะ
ชุมชนไหนมีอะไรดีก็อย่าลืมเอามาขายกัน
เดี๋ยวเทศกาลหน้าน่าจะเป็นสงกรานต์รุ่นเลยไหมเอ้ยเป็นลอยกระทงรุ่นเลยไหม

เดี๋ยวจะเป็นปีมงปีใหม่ไหมล่ะช่วงเทศ
ก็ยินดีกับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของฝากในช่วงนี้ด้วย

มีโอกาสลองไปซื้อนะและอย่าลืม แวะมาทางนี้ก็ดี
อะไร แวะมาให้ ขอนั่นเอง เราอยากจะซื้ออยากอุดหนุน